ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิคอ่อนโยนปรัสจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ
อืม คุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอย นะ
เมื่อวานนี้เธอฉันก๊อปปี้คำพูดเธอไปเล่าใหญ่เลยนะข่าว
เรื่องเมียน้อยเมียหลวงเห็นไหมเธอจะได้ดูไหมใช่ก๊อปปี้เธอเห็นไหม
ดูหลับเมื่อวานวันเหนื่อย
ดีแล้วดีแล้วตั้งแต่ไม่ได้เล่นคลับเฮาส์นี่มันหลับเร็ว

ไม่ได้เล่นเลยมันเหนื่อยมันป๊อก
แต่เขาก็มีประเด็นเดิมอีกนะคุณแม่ใช่ไหมคุณจักรจันทร์วันนี้ไง คุณ จักรจันทร์วันนี้
นี่ไงวันนี้ทนายนิด้าเขาออกมาพูดเกี่ยวกับ

แล้วก็บอกคุณหนุ่มเอ๊ะมีชื่อกัญชัยจะไปเป็นพยานเหรอเธอ
ดาราที่จะเป็นพยานประกอบไปด้วยหนิงปณิตา สองบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี สามกัญชัยกำเนิด พลอย อ่า คือ คือคืออย่างนี้ ไม่คืออย่างนี้คือผมเชื่อว่า
สุดท้ายคือคงต้องขึ้นไปเป็นพยานบนชั้นศาลถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่ารายชื่อต่างนานาที่ได้มีการเอ่ยมาเนี่ย
ก็เป็นคนที่ได้รับข้อความเหล่านี้เหมือนกัน
พี่หนุ่มมีเวลาว่างไปขึ้นศาลเขาเหรอก็ก็ไม่รู้ไง

สุดท้ายก็คือถ้าเขาเรียกก็ต้องไปไงในศาลเขาเรียกก็ต้องไป

ยังไม่รู้อะไร ตอนนี้พี่เป็นคนที่คิวฮอตที่สุดในประเทศหนึ่งในห้าเลยนะ

อย่างวันนี้นกอุศนีซึ่งเขาบอกว่าอะ

โอเคแต่ฟ้องอาบีแล้วก็คือผู้จัดการนั่นแหละ

ไปพูดว่าธุรกิจของคุณเคเป็นสีเทา

มันส่งผลต่อชีวิตส่วนตัวของเขา
อันนี้ที่ทนายนิด้าเขาพูดนะครับ

จริงแล้วเนี่ยไม่ได้เครียดนะครับ

ลั่นว่าจะฟ้องก็ฟ้องตั้งใจขอโทษ

เมินกระแสตอนนี้กระแสโซเชียลก็ไปถล่มนา

เอาจริงแล้วแม้มหากราบดราม่าโลกใบที่สอง
ของจักรจันทร์เนี่ยจะจบลงไปแล้วแต่ก็
ถึงเวลาที่เขาบอกว่าคนที่สร้างข่าวขึ้นมา

จะต้องออกมารับผิดชอบนะครับ

คุณเควัฒนาแล้วก็ทนายนิด้าเนี่ย
เขาเดินทางเข้าไปแจ้งความที่สอนอบางเขน

บีก็คืออดีตผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์นะฮะ
แล้วก็อดีตเพื่อนสนิทก็คือคุณนกอุศนี
นะแล้วก็พวกอีกสี่คนเนี่ยในคดีหมินประมาท
โดยการโฆษณาประมาณค่าเสียหายทั้งหมดนะคุณหนุ่ม

ล่าสุดครับผู้จัดการของน้องอุศนีเขาเปิดใจทางโทรศัพท์
ว่าตอนนี้ยังไม่คุยกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่าทางจักรจันทร์กับเคจะฟ้องเรื่องอะไรนะครับ

โดยผู้จัดการได้คุยกับนกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ซึ่งนกเองเขาบอกว่าเครียดไหมก็คงจะรู้สึกนิดแต่เขาก็รู้สึกเฉยนะ
เขาไม่ได้ตื่นเต้นหรือไม่ได้เครียดอะไรมากมาย
อีกทั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีโอกาสขอโทษจักรจันทร์ไปแล้ว

ฟ้องก็ฟ้องมาเขาบอกอยากจะฟ้องก็ฟ้องมา
ขณะเดียวกันก็มีคนไปพูดถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์
กระแสวิภาควิจารณ์ว่านกเนี่ยขอโทษจักรจันทร์แต่ไม่ขอโทษคุณเคใช่
คือตอนนั้นคือนกเขาบอกเขาขอโทษจักรจันทร์คนเดียวแต่ไม่ขอโทษคุณเคเนี่ย
ผู้จัดการก็ยอมรับว่าไม่ได้ขอโทษเคจริง
โดยนกตั้งใจจะขอโทษจักรจันทร์คนเดียวนะฮะ
แล้วก็หลังจากนี้คงเตรียมความพร้อมในส่วนหนึ่ง
ส่วนเรื่องทนายความก็ขอรอดูก่อนว่าจะโดนฟ้องเรื่องอะไรก่อนตอนนี้นะฮะ
ซึ่งสำหรับนกแล้วเขาไม่ได้สนใจคือนกเขาก็ไม่ได้อ่านกระแสโซเชียลอะไรมากมายหรอก
เขารู้ถามว่านกรู้ไหมว่าตอนนี้กระแสโซเชียลไปถล่มนางนางรู้นะนางรู้
เพราะว่านกเขาก็มีกลุ่มแฟนคลับของนางแล้วก็เป็นคนที่ไม่รู้จัก เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าก็ไม่ได้สนใจอะไร
คือนางก็อ่านนั่นแหละแต่ก็นางให้นางไปตอบโต้นางก็คงไม่ไปตอบโต้แหละ
ทนายความของจักรจันทร์แล้วก็เคพูดว่า เป็นเพื่อนสนิทที่อาจจะสนิทน้อยลง
อดีตเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้คือคำพูดอย่างที่มอทนายนิด้าเขาพูดนะฮะ
เขาก็บอกว่าผู้จัดการมันเป็นคำพูดของคนอื่นไม่ใช่คำพูดของจักรจันทร์
แล้วก็ขอปล่อยผ่านไปเลยดีกว่านะฮะว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมา
แต่ซึ่งถ้าเกิดทางศาลเรียกพี่หนุ่มต้องไปเนอะ
ก็สารเรียกก็คงต้องไปแต่ที่แน่ๆตอนแรกข่าวที่ออกมาเนี่ย
ก็คือเหมือนกับทางผู้จัดการของจักรจันทร์เนี่ยไม่ใช่ยกผู้จัดการของทางฝั่งคุณนกเนี่ย
เขาก็สงสัยว่าจักรจันทร์ไปฟ้องเรื่องอะไรจริงแล้วจักรจันทร์เขาไม่ได้แจ้งความไม่ได้ฟ้องนกนะ อ่า
คุณเค คุณเคเป็นคนแจ้งความแล้วก็จะฟ้องทางฝั่งคุณนก คือไม่ได้เกี่ยวกัน
ในมุมคุณจักรจันทร์เนี่ยก็คงจะไปฟ้องเรื่องของอา บี แล้วก็ผู้จัดการคนใหม่ของทางคุณจักรจันทร์ อดีตผู้ จัดการ อืม ค่ะ
ก็คือคุณจ๋าเนี่ยก็ แจ้งความแล้วก็น่าจะฟ้องทางฝั่งของอาบีเหมือนกัน คือฐานหมิ่นประมาทเหมือนกัน
แต่คนที่ฟ้องคุณนกก็คือคุณเคถูกแต่เรื่องของนกเนี่ยคือเค
เกี่ยวกับเรื่องผัวพันถึงเรื่องทำให้ชื่อเสียงการเขาเสียหาย
คือจริงแล้วผู้จัดการของทางคุณนกก็ไม่น่าจะงงเนอะจริงไม่น่าจะงง
เพราะว่ามันก็มีประเด็นอยู่แล้วอะเพราะว่า พอไปลงแบบเนี้ย
แล้วมันก็มีมีเรื่องไปพาดพิงเรื่องของตานไปพาดพิงเรื่องของแบบอะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วคุณเคเขาบอกเขาก็เสียหายเรื่องของธุรกิจธุรกิจสีเทา
เพราะว่าครอบครัวที่บ้านเขาครอบครัวเขาก็ธุรกิจที่บ้านเขาเนี่ย
มันมีมันมีปัญหาเวลาที่แบบมีการแบบติดต่อกับคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ย
คู่ค้าก็จะงงว่าเออทำไมมันถึงแบบมีประเด็นเรื่องของเอ่อ
สีเทาสีเทาสีดำเข้ามาเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยต้องฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองค่ะ
เท่านั้นเองแต่ว่าในมุมของคุณนก
แต่ไม่ขอโทษคุณเคอืมแต่ว่าที่พูดเนี่ยมันมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับคุณจักรจันท
ที่พูดเนี่ย มันเกี่ยวกับเค มันเกี่ยวกับเค
เพราะถ้าสมมุติไปขอโทษเขาก็น่าจะจบใช่ไหมล่ะ
ผมก็ไม่รู้ไงแต่ตอนนี้มันคงไม่จบแล้วแหละ

เหมือนกับที่ผมได้อ่านบทความหนึ่งในทวิตเตอร์คนหนึ่งเขียนมาผมชอบมากเลยนะ
เขาบอกว่าการเป็นเพื่อนกันสมมุติว่าพี่เป็นเพื่อนกับรถเมย์อย่างเงี้ย
รถเมย์ไม่ได้รูดซิปกางเกงอะ อืม
ด้วยความเป็นเพื่อนจะเดินไปกระซิบรถเมย์ รูดซิปหรือจะให้พี่ตะโกนบอก
เออมันต้องรู้ไปค่อยบอกสิ
ก็กระซิบก็ได้ ก็กระซิบก็ได้ เออ อันนั้น คือไปตะโกนบอกเอ้ยเมย์เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิไม่ได้รูดซิปอย่างเงี้ยเหรอ
สั่งรับคำร้องในคดีปปช ร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจ
ริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีนาไกรคุป
สสราชบุรีนะฮะพักพลังประชารัฐครับ
ตอนนั้นเราพยายามเคยเล่าเรื่องราวของว่าคุณเอ๋เนี่ยโดนเรื่องอะไรบ้าง
ก็คือกรณียึดคลองครอบครองแล้วก็ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ
โดยมิชอบเพื่อประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงไก่
ตอนนั้นนะฮะเห็นไหมตอนที่เคยมีข่าวก็เป็นละลอกละลอกมหากราบเหมือนกัน
ไปเจอจอราเข้บ้างไปปล่อยหมาออกมากัดนักข่าวบ้าง
วันดีคืนดีไฟไหม้บ้างก็คือมีเรื่องราวเกิดขึ้นมาตลอด
วันนี้นะฮะสารได้พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีปปช.
มีการชี้ช่องพยานหลักฐานชัดเจนดำเนินการตามระเบียบของศาลอย่างครบถ้วนครับ
และตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนรัศดร
ไม่ได้ตัดอำนาจของปปชตามรัฐธรรมนูลศาล
จึงมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย
เลยตอนนี้นะครับณบัตรนี้ก็คือส่งผลให้นางสาวปรินา
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
จนกว่าสารจะมีคำพิพากษาครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้ปารีนาไกรคุบก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวไหม
ก็รู้สึกจะมีการเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ของเขา
แต่หลายคนที่โทรศัพท์ไปหาปรินาไกรคุบ
วันนี้คือนางก็บอกว่านางเคารพคำตัดสิน
แต่ขณะเดียวกันวันนี้จะไปสัมภาษณ์อะไรนาง
กำลังจะเกิดขึ้น ถูกต้องฮะ คือเคารพการตัดสินของศาล อ่าแล้วก็คือนางก็ลงรูปมารูปหนึ่งก็เป็นรูปการ
เตรียมใจไว้แล้วเพราะมันเป็นคดีแรกของประเทศไทยที่เกี่ยวกับ
ของประเทศไทยจริงคดีของปรินาไกรคุบเนี่ย
ส่วนที่นางสาวปรินาเขาร้องคัดค้านโดยอ้างว่าปปชเนี่ย
ใช้อำนาจไต่สวนโดยมิชอบเนี่ยสารเห็นว่าเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากัน
ในชั้นการพิจารณาก็คือหลังจากนี้จะต้องมีชั้นการพิจารณาเนี่ย
จึงมีคำสั่งนัดไต่สวนนะฮะวันที่สามสิบเมษายนก็คือหลังจากเปิดสงกรานต์มาเนี่ย
โมงครึ่งอย่างไรก็ตามนะฮะปรินาไกรคุบเองก็สามารถยื่นคำคัดค้าน
ณตอนนี้นะเอ๋เองก็สามารถยื่นคำคัดค้านได้ภายในสิบสี่วัน
เอสามารถทำได้นะครับในขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ยเปิดเผยว่าหลังศาลฎีการับคำร้องนางปรินาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
นางสาวขอโทษนะฮะนางสาวปรินาไกรคุปให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในคดีบุกรุกที่ดินห่วงห้าม
ถามว่านายกทราบไหมนายกก็บอกเขาทราบแล้วนะครับเมื่อถามว่าเนี่ยเอ๋ปรินาไกรคุบก็เรียกได้ว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
จะกระทบกับเสียงของรัฐบาลไหมล่ะนะครับปรากฏว่าวันนี้นายกก็ถามว่า ไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าว
แต่อย่างใดคือนายกไม่ตอบนะเป็นสิ่งที่นายกไม่ตอบล่าสุดก็อย่างที่บอกคุณเอ๋เขาก็พร้อมน้อมรับคำสั่งของศาล
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็บอกอย่างที่เราเมื่อกี้ที่เราให้ดูว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แต่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมนะฮะแล้วก็นั่นแหละครับสิ่งที่นางก็รับบอกว่าโอเคพร้อมที่จะยอมรับทุกอย่าง
นั่นคือสิ่งที่นางบอกมา เดี๋ยวดูอันนี้นิดนึงนะฮะพอดีล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ได้มีการ ผ่านอนุมัติของอย.นะครับให้ทางวัคซีนนะฮะของทางจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยเป็น วัคซีนตัวที่สามนะครับของประเทศไทยแล้วนะเข้าแล้ว
ล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะฮะบอกว่าได้รับรายงานจากนายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มนะฮะเลขา
ที่การอย.บอกว่าอย.เนี่ยได้พิจารณาอนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้ว
เป็นวัคซีนรายที่สามนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนใช้ในประเทศไทย
แต่ยังต้องใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ขณะนี้วัคซีนทั้งสามรายนะฮะที่ขอขึ้นทะเบียนในประเทศไทยเนี่ย
ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับให้ใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครบสามรายก็คือซีโนแวค เอสตราเซเนกาและสุดท้ายตอนนี้นะฮะ
จอห์นสันแอนด์จอห์นสันครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นไม่ได้ปิดกั้น
การขึ้นทะเบียนและให้ใช้วัคซีนได้ในประเทศไทย
ขอเชิญชวนในผู้ผลิตวัคซีนรายอื่นมาขึ้นทะเบียน
เพื่อนำมาใช้ในประเทศไทยให้คนไทยได้มีทางเลือกในการรับวัคซีนมากขึ้น
แล้วก็มีการแฮชแท็กบอกว่าไม่ผูกขาดวัคซีน
ซึ่งตัวจรสันจรสันมันจะดีคือแค่เข็มเดียว
เข็มเดียว เข็มเดียว เข็มเดียวจบเลย เห็นไหมล่ะที่ฉันบอกว่า ของอินเดีย อินเดียประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าไม่ส่ง ที่อเมริกา
จรสันแอนจรสันเนี่ย หน้าฉีก

แต่อินเดียเขาประกาศว่าไงรู้ไหม

ตอนมันจะมีผลกระทบทั่วโลกเลยนะถ้าอินเดียไม่ส่งออก
อินเดียตอนนี้เองเนี่ยเขามีโควิดกลายพันธุ์แล้วกลายพันธุ์ซ้อนอีกนะ

คือตอนนี้หนักหน่วงมากเหมือนกันเฉพาะอินเดียเองก็หนัก
ก็บอกว่าตอนนี้เนื่องจากเขากลายพันธุ์เขาไม่ส่งวัคซีนให้ประเทศไหนเลย

เขาไม่ได้ให้เลือกว่าเราจะเป็นแบบได้ของเครือข่ายหรือว่าบริษัทไหน
ปกติเขาก็จะเป็นแบบเป็นรัฐเป็นรัฐไปแล้ว

ปกติของที่อเมริกาเขาก็มีให้ฉีดฟรีอยู่แล้วนะคะ
ไปเรื่องคุณเสกโรโซกันบ้าง
ก็วันนี้นะคะศาลจังหวัดมินบุรีนัดอ่านคำพิพากษา
คดีที่พนักงานอายการสำนักงานคดีอายาสิบสอง
เป็นโจทยื่นฟ้องในเสกสรรสุขพิมายหรือว่าคุณเสกโลโซเนี่ยนะคะ
เป็นจำเลยฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ฐานเสพยาเสพติดแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบออาวุธปืนค่ะ
ซึ่งคดีนี้เนี่ยทางศาลชั้นต้นพิพากษาว่า
จำคุกตามพรบออาวุธปืนหนึ่งปี
รับสารภาพลดโทษเหลือหกเดือน
ฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่
โดยขู่เข็นว่าจะประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืน
อันนี้ให้จำคุก๑ปีหกเดือน
แล้วก็ฐานเสพยาจำคุกอีกหกเดือน
รวมจำคุกคดีนี้ทั้งสิ้นเป็นเวลาหนึ่งปีสิบแปดเดือน
พร้อมให้บวกโทษของสารอาญาคดีทำร้ายร่างกายสาวคนสนิท
ของอดีตภรรยาอีก๑ปี๓เดือน
เท่ากับว่าเป็นจำคุกจำเลยทั้งสิ้นเนี่ยสองปียี่สิบเอ็ดเดือนค่ะ
โดยสารนี้ไม่รอการลงโทษแม้ว่าจำเลยจะอ้างว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่าขณะกระทำผิด
เนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นพฤติการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่
พบว่าจำเลยรู้ผิดชอบดีจึงไม่อาจอ้างภาวะป่วยดังกล่าวได้ค่ะ
กระทำของจำเลยนั้นไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ซึ่งศาลเคยให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีในการรอลงอาญาคดีอื่นเอาไว้แล้ว
แต่จำเลยยังมากระทำผิดซ้ำในช่วงเวลารอลงอาญาอีก
ไม่สมควรให้รอลงอาญาแล้วก็ให้นับโทษจำเลยต่อ
จากคดีพรบออาวุธปืนของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
ต่อมาค่ะทางสารอุทธรพิพากษาแก้ว่าเป็นฐานมีอาวุธปืน
ซึ่งเป็นของผู้อื่นที่ได้รับใบอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมาย
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนเอาไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุกห้าเดือนนะคะ
ลงโทษให้กึ่งหนึ่งก็คงจำคุกเป็นสามเดือน
เพื่อรวมกับโทษฐานอื่นตามคำพิพากษาสารชั้นต้น
เป็นจำคุกหนึ่งปีสิบห้าเดือนบวกโทษจำคุกหนึ่งปีสามเดือนที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาของศาลอาญา
อย่างไรก็ตามค่ะทางศาลอาญามีนบุรีได้อ่านคำสั่งของศาลดีกาที่ทนายความจำเลยยื่นคำร้องขออนุญาตดีกา
ในปัญหาข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง

คำร้องขออนุญาตดีกาของจำเลยนั้น
ผู้พิพากษาชั้นต้นและผู้พิพากษาสารอุทธรณ์
เห็นว่าเป็นปัญหาข้อเท็จจริงทั้งสิ้น
ไม่อนุญาตให้ดีกาให้ยกคำร้อง
แล้วก็ออกหมายจำคุกคดีถึงที่สุด
ล่าสุดค่ะทางทนายของคุณเสกเองก็
ได้ยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งสารของสารชั้นต้นนะคะ
แล้วก็สารอุทธรณ์ด้วยที่ไม่อนุญาตให้ยื่นดีการดังกล่าว
พร้อมกับยื่นหลักทรัพย์จำนวนหกแสนบาท
ให้ขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยสารนั้นพิเคราะห์แล้ว

ตอนนี้ก็ปล่อยตัว ใช่ค่ะถูกต้อง เขาปล่อยตัวออกมาชั่วคราวแล้ว นะฮะอย่างที่บอกหลายๆคนเมื่อเช้าก็เป็นข่าวตลอดระยะเวลา เขาบอกว่าก่อนหน้านี้คุณ
คุณเสกเขาก็เพิ่งโพสต์นะฮะโพสต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน
ตามที่เคยเสนอข่าวไปนั่นแหละแต่ก็ในที่สุดก็ได้

ลองไปฟังเสียงคุณการสักนิดนึงฮะ เมื่อกี้คุยกันก็เสียงปกติดีค่ะ ก็ไม่มีอะไรเพราะว่า เราก็เตรียมการแล้วเราก็คิดว่าทางศาลเขา มีเมตตานะเพราะว่าจริงๆแล้วคดีเรามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลย มันเป็นการเสพมันไม่มีของกลางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมัน ไม่มีอะไรความจำเป็นที่ต้องเอาเขาเข้าห้องขัง แล้วพี่เสกมีฝากมีอะไรสั่งอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อก็แกก็บอกเท่านี้แหละว่าเดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็เสร็จแล้ววันนี้ประกันตัวปุ๊บก็ไปเล่น
คอนเสิร์ตต่อ ฮะเขาก็บอกว่าสารท่านเมตตาท่าน

เดี๋ยวช่วงหน้าพบเต่าประหลาด
มีเขาหน้าสองหลังสี่

เหมือนสาระเอ หกขาหน้า ดู หน้าสองหลัง

ดูมันเขียนเนี่ยดูดิอันนี้
เต่ามีเขาหน้าสองหลังสี่

ก็เขียนอย่างนี้จะให้อ่านว่ายังไงเรา
โอเคไปพักเดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องนี้กันค่ะ

เรื่องของโควิดในประเทศไทยกันสักนิดนึง

วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าสิบเจ็ด รายค่ะ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ราย
รักษาหายแล้วค่ะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบหก ราย
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่เก้าสิบสองราย
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งเป็นหนึ่งจากระบบเฝ้าระวัง สี่สิบสาม ราย
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน สี่สิบเก้า ราย
และ สาม ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ห้า ราย
โดยผู้ที่มาจากมาเลเซียเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบหก ปี

อันนี้ลักลอบเข้าประเทศตามเส้นทางธรรมชาติค่ะ
วันที่สิบเก้ามีนาคมก่อนจะตรวจพบเชื้อวันที่ยี่สิบสองนะคะ
ส่วนการระบาดระลอกใหม่นั้นก็กระจายไปใน แปด จังหวัด
ก็จะมีกรุงเทพมหานคร หกสิบห้า ราย
มุทรสาคร สิบห้า ราย สมุทรปราการ ห้า ราย
นครปฐมสามรายฉะเชิงเซาหนึ่งราย
ปฐุมธานีหนึ่งรายราชบุรีหนึ่งรายแล้วก็สุพรรณบุรีหนึ่งรายด้วยกันค่ะ
วันนี้ก็โอเคนะฮะยอดก็ยังลดลงมาหน่อยเก้าสิบสอง
อะไรนะ กรุงเทพของเราอันดับหนึ่งแต่ก็ กรุงเทพหกสิบห้า

เป็นการระบาดรอบสองหรือรอบสามหรือเปล่า
เพราะฝรั่งเศสตอนนี้ที่พาริสหรือฝรั่งเศสทั้งเมืองปิดหมดเลย
ปิดหนึ่งเดือนไม่ว่าจะเอาอะไรก็ปิดหมดทุกอย่าง
เขาก็เลยบอกว่าไอ้การระบาดรอบสามถ้ากลับมาประเทศไทยอีกเนี่ยหนัก
วันนี้คุณอนุทินเขาออกมาพูดอย่างชัดเจนว่านี่มันไม่ใช่เป็นการระบาดรอบ
สามแต่คือมันก็ยังเป็นการระบาดรอบสองอยู่แต่เป็นคลัสเตอร์จริงแล้ว
มันมาจากตลาดบางแคร์ถูกต้องไหมครับ
มันก็เหมือนกับย้อนกลับไปก็คือเหมือนสมุทรสาครอะ

แล้ววันนี้ยอดจากที่ไปร้อยก็เหลือแค่เก้าสิบกว่าแล้วอะไรอย่างนี้
วันนี้คุณสุวิทย์แก้วบุญนะอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนกระบี่เนี่ยเขาไปพบเต่าขนาดใหญ่
ตัวใหญ่แล้วล่ะเป็นเพศเมียวัดความยาวนี่ไงเป็นเพศเมีย
กูก็ไม่รู้ก็ข่าวเขาเขียนมาอย่างนี้
รู้อีกเพศเมียเพศผู้ เออเต่าเขาดูไงตัวผู้ตัวเมียวะแองจี้
ก็ดูตรงหาง มีจูเหรอ หรือเขาดูตรงกระดอง

มันมีอวัยวะมีมีมีมี มันมีอวัยวะเพศเลยเหรอ มีจู

มีมีจู คุณแม่ทำไมมีจะผสมพันธุ์กันยังไงคุณแม่มันไม่ได้อิ่มทิพย์นะ เต่าก็ต้องมีจูสิ มีมีมีมีอยู่ข้างหลัง

อ้าวผมไม่ได้ถามผมถามแค่คุณรู้เหรอ เมื่อกี้ข่าวนี้มาจากอีจา
ข่าวมาจากอีจันทร์ ใช่ต้องถาม

หากดูเผินก็เต่าทั่วไปอะเต่าธรรมดาทั่วไป

ก็อ่านตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นตัวเมียถามว่าจูเต่าอยู่ตรงไหน
ผมสั่ง ข้าวต้มอยู่ผมสั่งข้าวต้มอยู่ เธออ่าน

อีผี
เร็ว ถอนหายใจ เขาบอกว่าสังเกตเผลอๆเนี่ยก็เหมือนกับเต่าทั่วไปเนี่ยแต่ถ้าลองสังเกตดีๆ จะเห็นส่วนที่แปลกฮะ
แปลกประหลาดเพราะเจ้าเต่าตัวนี้มันมีขาหน้าเนี่ยสองขาเหมือนปกติทั่วไป
แต่ขาหลังคุณหนุ่มเห็นไหม เห็นตรงไหน เห็นแล้ว นั่นไงโผล่มาแพรม
อะไร ขาอะไร ขาเต่ามีกี่ขา ไหนไหนหก นั่นไงขา ขาเต่า จริงๆมีสี่แต่อันเนี้ยมีหก
มันหลบอยู่ข้างใน อีบ้ามันอยู่ข้างหน้าสองข้างหลังสี่เว้ยก็นี่ไงมันหลบอยู่นี่ไง
ใช่ป่ะมันหลบอยู่ เออ มันหลบอยู่ข้างในไง หกขา ข้างใน นั่นไง
เขาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาไปเที่ยวบ้านเมียเขาบ้านภรรยาเขาที่สงขา
ก็มีชาวบ้านจับเต่าดังกล่าวได้ด้วยความสงสารกลัวว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะนำไปเป็นอาหาร
ส่วนใหญ่เขาจะเอาเต่าไปเป็นอาหารก็เลยขอซื้อต่อมาหนึ่งพันบาท
ปรากฏว่ามันมีไข่อยู่ในนั้นเจ็ดฟองน้อง
แล้วก็นำกลับมาที่บ้านก่อนจะโพสต์เรื่องราวลงเฟซบุ๊ค
เพื่อให้แจ้งให้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เนี่ยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับไปเลี้ยงดู

เต่าชนิดนี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นพญาเต่านะกัญชัย

หากใครพบใครเห็นก็จะได้โชคได้ลาบเขาว่าอย่างนั้น
ส่วนมากชาวบ้านเขาจะพบอยู่ใกล้ภูเขา
ในเขตป่าใหญ่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย

เอาเต่าภูเขาเธอปลาเต่าเต่าบก
เหมือนที่เมื่อก่อนน้องวุฒิเลี้ยงน้องวุฒิเลี้ยงแล้วลงน้ำป่ะ

อุ้ยหมิวหมิวหมิวหมิวน่ารักมาก

มิวน่ารักมากหมิวไปหามาให้
ที่บอกว่าเต่าที่ไหนมีเขาที่เมื่อกี้บอกว่า

วิววิวส่งมาให้ ดู เต่ามี เขา อุ้ย เต่ามี เขา

เต่าหายากมีเขางอกออกมาจากเปลือกตา

หนุ่มก็ต้องยอมรับว่าหนุ่มอ่านผิดเว้ย

แล้วให้ทำให้คนอื่นเขาลำบากต้องไปหาเต่ามีเขาอะ
แล้วมันใช่เรื่องที่ฉันต้องมานั่งอ่านข่าวเต่ามีเข่าไหมอะ

เหมือนพวกเต่านั่นไงคุณแม่ที่มันอยู่แถวเกาะกาลาปากอสไง ก็จะมีหลาย ทำไมอะ
พันธุ์ ใช่แต่ที่คนที่ชอบเอา มันครึ่งบกครึ่งน้ำแต่อันนี้
เต่าไปปล่อยลงแม่น้ำลึกไม่ ตายเยอะ ตายไง บาปนะพวกที่แบบไปปล่อยเต่าลงแม่น้ำไม่ได้นะ เพราะว่า

กบก็เหมือนกันปล่อยลงแม่น้ำใหญ่

ชาวบ้านเขาจะพบใกล้ภูเขา

แต่นางเขียนผิดเป็นเต่าหก
หนูว่าวันนี้พี่หนุ่มต้องหิวข้าวแน่
ตาฝ้าตาลายหมดแล้วตอนนี้

เธออ่านข่าวเดี๋ยวฉันจะสั่งข้าวต้มปลาให้เธอกิน

เต่าหกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนี่ไง

หีบกับบ่อใบไม้มันอยู่ติดกันเหรอ?

นี่บ่อใบไม้กับหอหีบมันอยู่คนละมุมกันเลยนะ

ยังไงวะเต่าแล้วเต่าที่เจอมันคืออะไรก่อน

เห็นไหมล่ะเขาเขียนถูก

เต่า หกเป็น เป็นเต่าป่าชนิดเอ้ย เต่าหกดำ
มีกระดองสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำเป็นชนิดที่พบ

นั่นมันเริ่มนี่มันเต่าหกเต่าเจ็ดไหมล่ะ

วาย เอส ไอ เลิฟ ยู บอกว่าเต่าหกจริง

แล้วตัวที่เราเห็นเนี่ยเป็นเต่าหกไหมคะเนี่ยที่เราเห็นในรูปอยู่

อ้าว จริงเดี๋ยว

น้องนิชาก็บอกมาบอกว่าเต่าหกจริงจริงค่ะเป็นสายพันธุ์อืม

ถามนางสิว่านี่แล้วตัวที่เราเปิดรูปให้

มันก็ไม่ก็เหมือนกันนะ มันหน้ามันก็เหมือนกัน

เป็นเต่าบกเป็นเต่าที่ใหญ่ลำดับสาม

กูงงมากไปถึงซูกาต้าแล้วอะ

แต่จริงจะบอกว่าเอาง่ายคือเต่าตัวนี้

มันก็พิเศษเพราะ ว่ามันมี ขาหลังสี่ขาเต่าหกเต่าหก

ที่สวนสัตว์เอาไปแล้วนะเพราะมันมีไข่อยู่เจ็ดฟอง ถูก อ่าเขาจะได้ไปฟัก
โลก ได้ความรู้ดีจังเลยค่ะ เนี่ย น้องออโลโล เออ ฉันก็ไม่ค่อยอะไร เราก็ได้ความรู้ไปด้วย

เมื่อกี้ดูจากรูปตัวอื่นไม่มีรูที่กระดอง
นางบอกว่าอยู่ตามภูเขาเขาเรียกว่าพญาเต่าเธอ

หรือว่างหนุ่มก็โทรหาลุงพลไป

เตางอยมันมีชีวิตไหมเธอ
เราก็ทั้งคู่นั่นแหละ

ช่วงที่เตางอยให้หวยแม่นอะ

เต่างอยร้องไห้เพราะมีคนเอาตะปูไปตอกเต่างอย
บอกว่าเนื่องจากบอกเลขให้ชาวบ้านถูก

แปลว่าสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้แบบเพ่นผ้านออกไปไหน

หนุ่มอุบาทนะหนุ่มง่วงนอนแล้วอุบาทนะ

อ้าวนะครับก็เรื่องของเต่าพักไว้ก่อนนะ
ก็เดี๋ยวใครเป็นผู้รู้ว่าเต่าตรงเมื่อกี้เป็นเต่าหก

แค้นแทนลูกแม่บุกบีบคอเด็กเจ็ดขวบ
จับหัวกระแทกพื้นต่อหน้าเด็กในโรงเรียนนะฮะ

ก็วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานนะฮะ
บอกว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านขี้เหล็กที่บุรีรำนะฮะ
บอกว่าน้องตาโตหลานชายอายุเจ็ดขวบ
ถูกคนในหมู่บ้านเนี่ยไปทำร้ายถึงในโรงเรียน
จนต้องถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
บอกว่าตนเองมีอาชีพรับซื้อของเก่า

เมื่อวานนะครับได้รับแจ้งจากครูในโรงเรียนว่า
น้องตาโตถูกผู้ปกครองเด็กทำร้ายร่างกาย

เบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ที่ทำร้ายชื่อว่านางสาวทิพย์
อายุสามสิบปีเป็นแม่ของเด็กชายแคน
เป็นนามสมมุตินะฮะอายุเจ็ดปี
ส่วนสาเหตุก็ทราบว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับ
เอายากระเพาะอาหารของน้องแคนนั้นไปทิ้ง

หลังเลิกเรียนน้องแคนก็เลยไปฟ้องแม่

พอรุ่งเช้านางสาวทิพย์ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาทำร้ายหลาน
นี้แหละครับอืมซึ่งการกระทำนั้นถือว่ารุนแรงเกินไปตนอยากเดินเอ่อตนเลยเดินทางนะฮะ
ไปแจ้งความที่สภแคนดงแล้วนะฮะ
ขณะที่เด็กหญิงเอเป็นนามสมมุติอีกเช่นกันนะครับ

ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเห็นทางนางสาวทิพย์
ซึ่งเป็นแม่ของน้องแคนเนี่ยบิดรถมอเตอร์ไซค์เหมือนเร่งรีบมา
เมื่อจอดรถเห็นน้องตาโตยืนอยู่แม่น้องแคนก็รีบเข้าไปบีบคอ
แล้วเอาศีรษะนั้นกระแทกพื้นต่อหน้านักเรียนที่โรงเรียน
โดยที่ไม่ได้มีการซักถามอะไรเลย
วันนี้เป็นประเด็นเลยอะไหนเล่าสิเธอเป็นไงอืมไม่ก็เด็กเนี่ยผมเล่าให้ฟัง
วันนี้ผมมีโอกาสสัมภาษณ์ทางคุณแม่มา
คือเด็กเนี่ยนะฮะอายุเก้าขวบอยู่ปสองคือน้องเนี่ยถูกรุ่นพี่เนี่ยนะฮะ
บังคับให้ออกไปวิ่งนะฮะแล้วปรากฏว่าน้องเนี่ยไม่ออกไปวิ่ง
ก็เลยถูกทำโทษโดยการที่รุ่นพี่เนี่ยเอาซีม่านะฮะเก้าขวดเนี่ยมาล่าตัวน้อง
เหตุเนี่ยเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นะวันเสาร์เนี่ยอะวันเดี๋ยวผมดูก่อนวันเสาร์นะ
วันเสาร์ก็คือวันที่ยี่สิบ ถูกไหมฮะวันเสาร์ที่ยี่สิบนะปรากฏว่า ครูที่โรงเรียนไม่มีใครพาเด็กไปหาหมอเลย
ไม่มีครูพาไปหาหมอไม่มีพาส่งโรงพยาบาลโดยบอกว่าเด็กเนี่ยอาการไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับ
แล้วก็เหมือนกับไปบอกว่ารุ่นพี่เนี่ยแค่ลงโทษเพราะว่าเหมือนแบบรุ่นน้องเนี่ยไม่รักษาความสะอาด
พอถามอีกทีบอกว่าพอก็บอกว่าตัวเด็กเนี่ยน้องน้องภูผาคนนี้มีหิต
ก็เลยรุ่นพี่เนี่ยก็เลยสงสารก็เลย เอา เอาเอาเอาซีม่าเนี่ยชุบสำลีไปเช็ดไปเช็ด เอา ยา
ซึ่งจริงแล้วข้อเท็จจริงมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงถ้าเกิดเช็ดมันเช็ดทั้งตัวเหรอ
เด็กเป็นหิตทั้งตัวเหรอถึงต้องเช็ดทั้งตัวมันไม่ใช่
คือตัวเด็กใช่ไหมตัวเด็กภูผาเองบอกเลยว่าไปราด
สุดท้ายเด็กคนนี้เกือบตายเพราะอะไรเพราะว่าเขาทิ้งไว้สองวัน
ลูกทิ้งไว้เนี่ยนะตั้งแต่วันเสาร์นะฮะนอนจนถึงวันอาทิตย์
จนกระทั่งวันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยแม่เด็กถึงได้รู้แล้วรู้ด้วยด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร ไม่ได้มีใครไปบอกแม่นะคืออยู่ดีๆเนี่ยแม่มีโทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ยโทรศัพท์
เบิร์นเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาหาแม่เป็นลูกสาวของแม่เนี่ยอีกคนเป็นพี่สาวของภูผา
ซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันโรงเรียนประจำ นะฮะอยู่ที่กระบี่
เสร็จแล้วเด็กพี่สาวเนี่ยสาวน้อยคนนี้ก็ไปขอยืมโทรศัพท์ของเหมือนกับเป็นเหมือนเป็นช่างก่อสร้าง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โทรไปหาแม่แล้วบอกว่าแม่มาดูภูผาหน่อยภูผาไม่ไหวแล้ว
แม่เนี่ยก็เลยให้พ่อมารับแล้วรีบมาที่โรงเรียนแห่งนี้
พอไปเห็นภูผาเดินไม่ไหวนะแล้วเขาบอกแม่หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหว
สุดท้าย พาไปเนี่ยเปิดมาเป็นแบบนี้แม่ก็เลยถามว่า ทำไมไม่พาลูกฉันเนี่ย โอ้ลูก โอ้ย
ไปส่งโรงพยาบาล ตั้งแต่วันวันเสาร์ ทำไมถึงปล่อยลูกฉันไว้แบบนี้ ตั้งแต่แรก
วันนี้ผมมีโอกาสคุยกับท่านผอที่โรงเรียนแห่งนี้ อ๋อนางอยู่ประจำใช่ไหมเธอ
อยู่ประจำอยู่ประจำทั้งพี่ทั้งน้องปรากฏท่านผอบอกงี้บอกว่า ดูแลอาการเด็กตอนนั้นมันไม่ได้เยอะ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยกำลังประชุมต้อนรับสว อืม อืม แล้วเด็กจะตายเนี่ยนะ ก็
ก็เลยทำให้ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วมันได้เหรอทำไมคุณเห็นการต้อนรับสวสำคัญกับชีวิต ของเด็ก เออ ชีวิตคนเออ
อย่างเงี้ยมันมันเป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมทันทีกับคำตอบคำนี้ นะฮะแล้วแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
แม่เนี่ยเขาจะมาออกรายการผมวันนี้ปรากฏว่าก็มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้าไปบอกว่า

แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะคือสี่มาตร

ต้องบอกก่อนว่าก็มีประโยชน์ในการใช้รักษา แบบพวก โรคกลาก เกลื้อนต่างๆ นานา แต่ถ้าเกิดใช้มากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลที่แบบเป็นแผลแบบนี้ได้ เนี่ยนะฮะ แล้วไปลาด เด็ก น้อยอะ แล้วเด็กหนังจะเป็นยังไงวะ เนี่ย โอ้ โห ตัว ลอกหมดเลยอะโอ้โหหนัก อะ เออแต่ตอนนี้ก็คือน้องก็ก็ก็ตอนแรกไปเนี่ยเดินไม่ไหว
แม่ต้องไปประคองก็รีบพาไปหาหมอ แผลมันเต็มตัวไปหมดมันเป็นแบบ
ใช่ก็เนี่ยก็เป็นประเด็นนะเอ้าเดี๋ยวกลับมาครับ
รีมกันแดด Ultra Light Sun Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก เมาส์สนั่นหน่อยเร็วคุณแม่ นางเอกดังดีแต่เปลือกเบื้อง อะไร
นี่ไงหูอีเสียงอย่างนี้เปล่าอยู่ดีนกก็อยากบิน
ไม่ลืมไปว่ามันมีลูกเล่นปิดแล้ว เสร็จแล้ว อ๋อตายแล้ว
อะไรอะ ก็วันนี้ไงนกกับจักรจันทร์เดี๋ยวคุณแม่หนูอุตส่าห์ส่ง แม่เนี่ย ปิดละ หมดละ ซื้อว่าแพงแม่ครบละ อ๋อ แต่เล่าข่าวไปแล้วอะ นกบินได้อีบ้า ขอเล่นหน่อย เล่นให้โชว์เอากล้องซูมเอากล้องซูมให้นางหน่อยเอากล้องซูมให้นางอีกทีนึง มีนกกับจักรจันทร์ สีเป็นจักรจันทร์ นกกับจักรจันทร์ เออมีจักรจันทร์ อืมอ๋อนาง

อุ๊บกลับมาจากบ้านกกอกยังออกมาแฉนาง เมื่อไหร่จะได้อ่านเนี่ย
บอกว่าเห็นในทีวีดูเป็นผู้หญิงดี แบบนี้ภาษาผู้ดีเรียกว่าสร้างภาพ ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าตอ อืม อุ้ยมีดูดเสียงให้ด้วย เป็นดาราไม่ได้ดังมาก
มาจากช่องมากสีแสดงเป็นนางเอกประกบเป็นไงวะนางวีนางเหวี่ยงมากก่อนหน้านี้ศัลยกรรม
แต่พระเจ้าลงโทษนางนัดกับใครก็ไปสายสามถึงสี่ชั่วโมง
แต่ไม่มีใครกล้าว่าเพราะนางคิวเงินคิวทอง
ครั้งนัดถ่ายแบบห้าโมงเช้าเที่ยงถึงบ่ายสามนางยังไม่มาเลย
แต่นางก็จะมาสี่โมงเย็นมาถึงก็ไม่ขอโทษสักคำ
โดยคำใบ้คือเป็นนางเอกที่มาจากเวทีนางงามวัยรุ่น
ที่ชอบศัลยกรรมชอบกินเด็กผู้ชาย

เนอะ ยากเกินไป พี่อุ๊บเขาพูดแต่เขาก็มีประเด็นไงคุณแม่ เขาคงเจอกัน ประเด็นทำไมอะ เขาคงเจอมา
นางทำอะไรนางอยู่บ้านกอกไม่ใช่เหรอเธอ
กลับมาแล้วเปล่าต้องนานแล้วตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ
นี่กลับไปไปใหม่อีกรอบนะ ไปใหม่ไปกับพระมหาพิวัลกับ กลับไปใหม่อีก
กับ กับหมอปลา อืมนะ
เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะใส่ไม่ยั้งณเดชน์เต้นเมาคลีล่าสัตว์
ใครเห็นก็บอกว่าโอ้โหเกินเบอร์เหลือเกิน เอาลองดูหน่อยฮะ มา
เป็นคนที่ใส่รองเท้าแตะกางเกงยีนขาดขาดก็ยังหล่อเนาะ
ใช่โอ้ตายแล้วลูก ตายแล้วตีตีลังกามีพับเสื่อด้วย นี่
ณเดชน์ โอ้สุดอะนี่เวลาเราดูหนังเขาเล่น
อันนี้คือเต้นเมาคลีล่าสัตว์เหรอ อันนี้เต้นเมาคลีเหรอ นางปิดกล้องนะ
นี่เมาเต้นเมาคลีเหรอ เพลงมันเป็นเปลี่ยนเวอร์ชันเหรอเป็นเวอร์ชันเร็ว
แบบเร็ว ต้องฟังใหม่อีกทีเลยฟังไม่ทันเลยอะ ฟังไม่ทัน

เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เนี่ย
โอ้โหสุดยอดจริง สุดยอดจริงครับพี่ณเดชน์
ปิดกล้องแล้วไง ชอบชอบชอบ

ดีมากสนุกมากเลยอะ สนุกนะ

คือดูแล้วขำใครเครียดดีดีแล้วณเดชน์เล่นดี
ชอบชอบชอบเต๋อฉันทวิทย์มากเลย พี่เต๋อ
พี่แซมสัน พี่แซมพี่แซมพี่แซมแล้วน้ำลายกัน

คุณไม่ตกลงเคลลี่ยังไงครับเมื่อกี้ อะเคลลี่ยังไง เขาบอกว่าบวช

ก็เนี่ยมีเมื่อกี้บันเทิงไทยรัฐเขาต่อสายตรงไปแล้วพี่เมย์

นี่นะฮะเขาบอกว่าว่ายังไงไหนเล่าสิ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ก็ได้ต่อสายตรง
ไปสอบถามกับผู้จัดการส่วนตัวของพี่เคลลี่นะคะ
กับข่าวที่ออกมาบอกว่าคุณเคลลี่หนีไปบวชเงียบ
หลังจากมีข่าวเลิกลานั้นจริงหรือไม่

ลี่ไม่ได้ไปบวชตามที่หลายคนเข้าใจ
แต่เป็นภาพเก่าเมื่อครั้งที่เคลลี่เคยบวช
คนที่ลงภาพเป็นแฟนของผู้จัดการเอง
ลงภาพนี้เพื่อให้กำลังใจเคลลี่เท่านั้น
พร้อมกับยืนยันว่าหลายคนอาจเข้าใจผิด
ไม่ได้มีการหนีไปบวชแต่อย่างใดจบข่าวค่ะ
สรุปแล้วคุณเคลลี่ไม่ได้บวชตามที่ข่าวได้ลงนะฮะ
เป็นภาพเดิมไม่มีการบวช
อันนี้ภัยเทิงไทยรัฐก็ได้ต่อสายตรงมาแล้ว

เต่าหกเป็นเต่าบกชนิดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
แต่เต่าบกไม่สามารถว่ายน้ำได้หรือลงน้ำได้เดี๋ยวจะตาย
แต่เต่าในข่าวคือเต่าบกแต่มินประหลาดมีหกขา

นะครับเอ้าช่วงหน้าคุณดิวอาริสรา

พี่อ่านถูกนะ หุ่นปังมาก

ไปดูภาพดิวอลิสลาหน่อยเขาบอกสุดปังมากนะ

ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่จริงสำหรับคนนี้

สเตียนเซบาสเตียน
ใช่นี่คุณดิวกับคุณเซบาสเตียนลี
ใช่ค่ะก็พากันไปออกทริปซะนะคะ

ใส่บิกินี่อวยความขาว
นะหนุ่มตายเรียบนะคะ
เรียกว่าเขาใหญ่ต้องลุกเป็นไฟ

ไม่ต้องเบอร์ก็ได้ คือคือ
อะไรอย่างเงี้ย คอแห้งเลยกินน้ำดีกว่าเห็นลูก

คอแห้งเลยอืมนะ

กัญชัยสมมุติลูกสาวเธอโตขึ้นแล้วให้ใส่อย่างนี้ไหม

เด็กจะเลือก ใส่ผ้าถุง
ใส่ผ้าถุง ใส่กางเกงขาสั้น ไปทะเลให้ใส่ผ้าถุง

เอ้าเธอดูแป๊บเดียวฉันเพิ่งไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตอนคลอดวันนี้เจ็ดแปดขวบแล้วอะ
ต้องไปรอดูในสามแซ่บเพราะอาจารย์ลักษณ์ฟันทงเลยว่ามายูจะคุมพี่หนุ่ม

พี่หนุ่มไม่สามารถจะคุมมายูได้มายูจะสั่งพี่หนุ่มอย่างเดียว
พ่อหยุดพ่อนั่งพ่ออยู่กับที่ห้ามพูดห้ามบ่น
ลูกคนเดียวอะ จริง ลูกคนเดียวอะ ไม่ได้แล้วล่ะพี่หนุ่ม

อย่าไปกลัวเดี๋ยวก็รู้ ภูมิใจเลย เนาะอ้าวโอเค